มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเกิดขึ้นเมื่อวาน
ร้านทองกำลังจะปิดละช่วงทุ่มกว่า
มีคนร้ายมาบุกเดี่ยวเอาอาวุธปืนมามาจี้ชิงทองที่ร้าน
ซึ่งอยู่ในบิ๊กซีที่เพชรบูรณ์ไปได้นะคะแล้วคนร้ายบอกด้วยนะห้ามกดสัญญาณฉุกเฉิน
หลังจากนั้นกวาดทองไปได้เส้นละบาทเนี่ยยี่สิบสามเส้นแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองที่จับภาพได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักทุ่มห้านาทีเมื่อวานนี้
ที่ร้านทองเยาวราชสินทวีค่ะอยู่ที่บิ๊กซีสาขาหล่มศักดิ์ที่เพชรบูรณ์
ผู้ชายคนนี้คือนายแมนหรือว่านายนพรุษสุขเสถียรอายุสี่สิบปี
เขาก็เข้ามาก่อเหตุเนี่ยนะคะ

หลังจากเอาอาวุธปืนขู่พนักงานแล้วกระโดดข้ามตู้โชว์ทอง
เอาสร้อยไปยี่สิบสามเส้น
หนักเส้นละบาทเนี่ยจังหวะนี้ค่ะมุมนี้เห็นชัดเลย
แล้วพอหลังจากนั้นคว้าไปได้ก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
พนักงานขายของที่ร้านนะตกอกตกใจ
บอกว่าตอนนั้นประมาณทุ่มหนึ่งกำลังเก็บทองเข้าตู้
จะปิดร้านไงคะคนร้ายก็เดินมาหน้าเคาน์เตอร์
เอาอาวุธปืนวางโชว์หน้าตู้เลย
แล้วก็บอกว่าส่งทองมาอย่ากดสัญญาณฉุกเฉินนะ
หลังจากนั้นกระโดดมากระชากทองในถาด
แล้วมีการยิงปืนยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่งเป็นการเปิดทาง
แล้ววิ่งออกไปขึ้นมอเตอร์ไซค์หน้าห้าง

ทีนี้หนูก็มองหน้ากันน้องกำลังจะจับ
จะกดสัญญาณไหม ยังไม่ทันได้กด ไม่ได้กดอะค่ะ

มันก็เลยพัง ก็ปีนขึ้นไปกระโดดขึ้นไป
ใช่ค่ะมันก็ไป เอาทองที่อยู่ในตู้ค่ะ

มันจับทั้งจับทองอะค่ะทั้งถาดอะ

เพราะว่าหนูมันมีตัวล็อกอยู่
มันก็เลยได้ไปแค่ครึ่งเส้นอะยี่สิบสามบาท

ทีนี้เนี่ยก็มีการเข้าไปตรวจสอบเรื่องของกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ใช่ ตำรวจสภ.ลมศักดิ์เขาไปตรวจสอบ
ดูย้อนหลังเลยว่ามันมีภาพของผู้ชายคนนี้ไปปรากฏตรงไหนบ้าง
พบว่าช่วงสิบเจ็ดถึงยี่สิบมกราคมเนี่ย
ผู้ชายลักษณะคล้ายกับคนร้ายคนนี้ไปเดินป้วนเปี้ยน

เหมือนมาดูรัดเหลาก่อนที่จะก่อเหตุ
ใช่เดินไปเดินมาสุดท้ายก็
น่าจะเป็นคนเดียวกันแล้วก็ลงมือก่อเหตุในที่สุด
แล้วเดี๋ยวติดตามจับกลุ่มต่อไป นะฮะ ค่ะ ทีนี้
ความคืบหน้าเรื่องนี้คุณผู้ชมก็ต้องตามต่อค่ะ
เมื่อเช้านี้นะทางตำรวจสภ.หล่มศักดิ์แล้วก็พ่อแม่ผู้ต้องหาเนี่ย
ไปรับตัวลูกชายลูกชายคือนายแมนนพรุษสุขเสถียรอายุสี่สิบปี
คนที่ไปชิงทองคนนี้นี่แหละค่ะเนี่ยติดต่อขอมอบตัวผ่านทางกำนัน
กำนันมนัญชัยตริสุขเป็นกำนันตำบลนาเกาะที่โคกหนองนาโมเดลแล้วเนี่ย
ตอนที่ตำรวจไปรับตัวนะ มีของกลาง ยี่สิบสาม เส้นเลยคุณทัศนัยคุณผู้ชมคะแล้วบางเส้นน่ะสภาพมันก็ขาดมันก็ไม่ได้สมบูรณ์เต็มเส้นน่ะนะคะ มูลค่าเนี่ยโอ้ยเกือบครึ่งล้านนะ ครับ
แล้วมีปืนด้วยปืนที่เขาใช้ในการก่อเหตุเป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ
ไม่ได้มีทะเบียนเนี่ยหนึ่งกระบอกก็นำตัวนายแมนเนี่ยไปสอบสวนที่โรงพักเนี่ยค่ะ
ปืนกับทองที่ได้เนี่ยนะคะเราก็เลยไปถามกำนัน
กำนันผู้ซึ่งครอบครัวเนี่ยติดต่อเพื่อให้กำนันเนี่ยจะพามอบตัวใช่ไหม
กำนันก็บอกว่าผมเนี่ยได้รับการประสานกับตำรวจด้วยนะ
ว่านายแมนผู้ต้องหาก่อเหตุชิงทองตอนนั้นผมตกใจ
เพราะอะไรปกติผมเป็นกำนันก็ดูแลคนในชุมชนดูแลลูกบ้าน
นายแมนเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนขยันทำมาหากินเลยนะเขาก็ดูแลครอบครัวดี
เดิมทีเนี่ยนายแมนเขาอยู่หล่มศักดิ์ก็แต่งงานกับลูกบ้านที่ผมดูแลอยู่
แต่งมาสิบหกปีแล้วเขามีลูกด้วยกันลูกยังเล็กอยู่เลยนะสองคน
เขาก็ทำอาชีพทำมะขามแช่อิ่มขายอะ เงินเขาก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอก
ฐานะก็เรียกว่ายากจนนั่นแหละก็ขายที่ใช้หนี้จนหมดละ
ทีนี้คือที่เขาต้องขายที่ขายทางเอามาใช้หนี้เพราะว่าหนี้สินเขาเยอะ
แล้วพอผมได้รับการประสานแบบนี้ผมก็ตามไปที่บ้านของนายแมน
ไม่เจอตัวนายแมนหรอกเจอแต่เมียของนายแมน
ซึ่งตอนนั้นน่ะนะเมียยังไม่รู้เลยว่าสามีน่ะไปก่อเหตุชิงทองมาอ่า
ทีนี้ผมก็เลยบอกเมียของนายแมนให้โทรเกลี้ยกล่อม
บอกนายแมนซิว่าให้มอบตัวหน่อยก็มีการนัดกันที่โคกหนองนาโมเดล
แล้วตอนที่ผมไปเนี่ยปรากฏว่านายแมนเขาก็อยู่คนเดียว
ทีนี้เราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะกำนันคะกำนันรู้ไหม
สาเหตุที่นายแมนเขาก่อเหตุเขาทำไปเพราะอะไร
กำนันเขาบอกว่าก็แมนบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบ
หนี้เงินกู้รายวันติดเยอะไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาใช้หนี้
คุณทัศนัยคิดดู ต้องจ่ายวันหนึ่งนะ ประมาณหมื่นหนึ่งอะ

ใช่ คือถ้าสมมุติเกิดว่าทำมะขามแช่อิ่มขายเนี่ย
จะไปเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้วันละหมื่น
ทีนี้แหละพอมันไม่มีก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
กำนันก็ประสานกับทางพันธุ์ตำรวจเอกสุรวิทย์ชัยสิทธิ์
ผู้กำกับที่สพหล่มศักดิ์ไปรับตัวมา
แล้วก็มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งตอนที่เอาตัวมาที่โรงพักแล้วที่สพหล่มศักดิ์แล้วเนี่ยนะ

ผมคิดอยู่สักพักนึงนะคิดอยู่สองวัน
ก็น่าจะใกล้เคียงกับภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่ามาดูรัดเราก่อนหน้านี้ก่อนจะก่อเหตุ
ก็เลยตัดสินใจเอาอาวุธปืนไปบุกลงมือชิงทอง
คือที่ผมยิงปืนขึ้นฟ้าน่ะยิงจะเปิดทางเฉย
ไม่ได้คิดว่าจะเอาชีวิตจะลงมือจะทำร้ายใคร
อันนี้คือสิ่งที่นายแมนบอกนะคะ
ทีนี้ด้านนายแมนว่ายังไงบ้างแน่นอนโดนจับมาแล้ว
ตำรวจก็ถามนายแมนก็สารภาพแล้วครับว่าเขาก่อเหตุจริงจริง ใช่
ทีนี้เนี่ยทางด้านของพ่อผู้ต้องหาเองชื่อว่านายสมชาติ
นายสมชายนะฮะนายสมชายสุขเสถียรอายุห้าสิบเก้าปีเป็นพ่อของนายแมนบอกว่า
โอ้โหไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าลูกชายจะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้
คือไม่คิดเลยว่าคือเห็นข่าวแหละเห็นแต่ไม่คิดว่าคนทำเป็นลูกตัวเอง
นั่นไง นะเพราะว่าลูกเป็นคนดีรักพ่อแม่รักครอบครัวขยันทำมาหากินและเป็นคนเรียบร้อย
ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่
จริงทุกคนดูตกใจหมดเลยนะกำนันก็บอกว่าลูกบ้านเป็นคนดี
พ่อก็บอกว่าก็ขยันทำมาหากินรวมถึงภรรยาของนายแมนด้วย
ร้องไห้ไปสามีเป็นคนดีอะแต่ยอมรับครอบครัวประสบกับปัญหาการเงิน
หนี้สินล้นพ้นมากมายแต่สามีไม่เคยพูดให้ฟังนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยเอ่ยปากหรือมาพูดอะไรบอกว่าจะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้เลย
ตกใจเหมือนกันที่เห็นตำรวจตามมาถึงบ้านทุกอย่างเหมือนฝัน
เป็นฝันร้ายที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงนะฮะ
แมนเองสามีเองเป็นคนรักลูกขยันทำมาหากิน
หลังที่มีการคุยโทรศัพท์กันแล้วก็สามีบอกว่าอยากมอบตัวเหมือนกัน
แล้วก็สำนึกผิดแล้วค่ะนะก็เลยพากันไปหากำนันนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือในหมู่บ้านแล้วก็มอบตัว

เขาก็ดีกว่าเราเขาไปตามจับนะ
ภรรยาร้องไห้เลยคือเราเราเข้าใจนะ
มันเหมือนกับหลังชนฝาแล้วไม่รู้จะทำยังไง
แม้ว่าคนรอบตัวจะยืนยันมาตลอดเลยว่า
แมนเป็นคนดีรักลูกรักเมียยังมีลูกเล็กสองคน
ประกอบอาชีพสุจริตขยันทำมาหากิน
แต่พออารมณ์ชั่ววูบคุณผู้ชมไปก่อเหตุแล้ว

ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าหลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการนำตัวนายแมน

ประกอบคำรับสารภาพอีกครั้งหนึ่ง

อนาคตไม่ใช่แค่อนาคตของตัวเองนะ
เราก็ไม่รู้ว่าเงินต้นที่เขาไปกู้หนี้ยืมสินมา
มันมากมายขนาดไหนถึงต้องใช้วันหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ